เวลาเรียกรถแท็กซี่ เคยเจอป่ะ ครับ
โชเฟอร์เรียกราคาเหมา ไม่ยอมกดมิเตอ อ๋อมีบ่อย
ใครเคยเจอที่ไหนส่งข้อความมาบอกหน่อย
เดี๋ยวจะให้ดูแก๊งนี้ค่ะเขาเรียกรถนะ
จากอิมแพคเมืองทอง จะไปเยาวราช อืม อ่า
แล้วช่วยกันนับหน่อยสิโบกอยู่กี่คัน
ถึงจะยอมไปแบบกดมิเตอร์ค่ะ
มิเตอร์หรือเปล่า อ่าเชิญ ไม่ไหวเรามาจีบเป็นชั่วโมงแล้ว ครับ มิเตอร์หรือเปล่า ไปครับมิเตอร์ ค่ะ
แน่มิเตอร์หรือเปล่า เยาวราชมิเตอร์ไหมครับเชิญครับ ไปไหนครับ
โอ้โห นี่ที่เอาให้ดูนี่มี สี่ห้า คันนะคำถามเลย
มิเตอร์ก็ไม่ไหวโอ๊ยรถตีดไม่ไหวหรอกไปครับมิเตอร์ไปครับ
แสดงว่าแถวนี้เป็นที่รู้กันเหรอเพราะขนาดแบบต้องถามเลยยังไม่ได้ถามเลยนะ
มิเตอร์เปล่ามิเตอร์เปล่าแสดงว่าเป็นที่รู้กันว่าแถวนี้เหมาเหรอ
คุณผู้ชมใครเคยเรียกแท็กซี่จากเมืองทอง แล้วเจอแบบนี้หรือที่อื่นก็ได้นะ เออ
อันนี้คือเราแค่อยากรู้ว่างั้นแปลว่าที่เมืองทองเขารู้กันใช่ไหม
ต้องมาถามใช่ไหมว่าเออมิเตอร์หรือเปล่าหรือส่วนใหญ่จะเหมาอย่างนี้เหรอ
บอกมาหน่อยค่ะแต่เมื่อกี้ตอนที่เขาขึ้นมานั่งอยู่ในรถแล้วเขายกนิ้วโป้งเยี่ยม
แล้วก็ไปดูทะเบียนที่ติดอยู่ในรถนี่คันนี้คันนี้คันนี้สีน้ำเงิน
ก็รับผู้โดยสารด้วยการกดมิเตอร์นี่แหละค่ะ

เขาบอกว่าเรียกก่อนหน้าที่เราเห็นในคลิปเมื่อกี้ประมาณ สี่ห้า คันใช่ไหม
แต่จริงแล้วเขาเรียกเป็นสิบคัน
จะไม่ยอมกดมิเตอร์หมดเลยจะขอเหมาอย่างเดียวเลยอะค่ะ

เชื่อไหมโพสต์แค่วันเดียวอะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
คนดูแบบสองล้านห้าแสนกว่าวิวอะ
แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยบอกว่าหากินแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะพี่
ซึ่งคนไปคอมเมนต์น้ำแข็งไปอ่านดูนะ

เขาบอกว่ารู้กันถ้าเป็นเมืองทองหลังจากเลิก คอนเสิร์ตอะ อ๋อนี่ไง
รู้กันเนี่ย นี่ไงนี่ไงคุณวิภาวันเพิ่งคอมเมนต์มาเลยนะ บอกว่าเมืองทองเหมือนกันค่ะ ว่า
ยิ่งวันมีคอนเสิร์ตนั้นหนัก มาก เออแสดงว่าเหมือนกันเลย นี่ ไง
คือเขาบอกว่าจะต้องเดินออกมาด้านนอกนะถึงจะเรียกถึงจะเรียกแท็กซี่ตามปกติได้
เดินออกมาข้างนอกคือจากเมืองทองเดินออกมาข้างหน้าถนนเนี่ย ไกลคุณผู้ชมฮะ
ไกลมากค่ะแล้วบางคนบอกว่าเจอแบบนี้นะถ่ายรูปไปเลยไอ้คัน
ไหนที่ไม่ยอมไม่ยอมกดมิเตอร์ แจ้งทางกรมการขนส่งทางบกจะได้จัดการได้นะคะ อ่า

โอ้โหหลายคนแล้วกันหลายคันแล้วเกิน